ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะมีคดีตาทองใบพ่อเท่าวัยเจ็ดสิบสาม
ถูกฆ่าทุบหัวอย่างโหดเหี้ยมค่ะซึ่งคดีนี้ตำรวจใช้เวลาสักร่วมสัปดาห์ได้ในการจับกลุ่มตัวคนร้าย
ในตอนแรกเนี่ยตำรวจตั้งตุ๊กตาตัวฆาตกรไว้สัก สองถึงสาม คน แต่ท้ายที่สุดก็เฉลยแล้วนะคะ
ว่ามือฆ่าที่แท้จริงเนี่ยคือเพื่อนบ้านต่างวัย
ทีนี้เรื่องราวครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าอย่างไร
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
การตายของตาทองใบพรมศิลาพ่อเท่าวัยเจ็ดสิบสาม
ที่ถูกคนร้ายฆ่าทุบหัวหมกกระท่อม
ในตำบลดอกล้ำอำเภอปฐุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด
เมื่อวันที่สิบหกมกราคม
คดีนี้ล่วงเลยมานานนับสัปดาห์
แต่สุดท้ายตำรวจก็สามารถปิดเกมลงได้

คือนายวิสันวรเศษวัยสี่สิบสองซึ่งเป็นเพื่อนบ้านต่างวัย
โดนบี้สอบปากคำจนยอมเปิดปากว่าเป็นคนสังหาร
อ้างสาเหตุมาจากหูแว่วได้ยินเสียงกระซิบสั่งตาย

ตำรวจขีดวงคนร้ายเป็นคนในพื้นที่
เพราะรู้ทางหนีทีไล่เป็นอย่างดี
ตุ๊กตาฆาตกรถูกตั้งเอาไว้ สองถึงสาม คน
จนกระทั่งพยานหลักฐานทั้งหมดมาหยุดอยู่ที่นายวิสัน
ซึ่งที่ผ่านมามีปัญหากันเป็นประจำ
และยังมีที่นาอยู่ติดกับผู้ตาย
แถมยังเป็นคนสุดท้ายที่เข้าไปหาตาทองใบก่อนเป็นศพ
ตำรวจสพปทุมรัฐใช้เทคนิคหลอกล่ออยู่พักใหญ่
สุดท้ายวิสันจึงยอมเปิดปากเป็นคนร้าย
อ่างหูแว่วได้ยินเสียงผู้ตายด่าบุพการี
จึงใช้ด้ามจอบทุบหัวจนตายคาเปรย์
ตำรวจจึงคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ทำกลางเสียงสาบแช่งขอให้ตายตกตามกัน ด่าเฮาเฮาก็แค้น
ติบัดนี้หรือจังได ผม นะ มีสัน ก็จอบบักบักจกในนั้นอยู่ไสล่ะ เอาไปไว้ไสที่เอาตีเรา ไส อยู่นี่ครับ ทองสาพรหมศิลาน้องสาวผู้ตายบอกดีใจที่จับคนร้ายได้
อยากให้เอาผิดให้ถึงที่สุด
เพราะผู้ต้องหาเคยขู่ฆ่าล้างโคตรมาแล้ว
ส่วนตัวไม่เชื่อว่าผู้ต้องหาป่วยทางจิต
เพราะที่ผ่านมาก็ทำงานทำการได้ปกติ
ด้านนางสาวอันเสนาภรรยาของน้องเขยที่เคยตกเป็นผู้ต้องสงสัย

เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องทุกคนในหมู่บ้านต่างข้องใจ
เหตุการณ์นี้สามีบอกจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตาย
เพื่อเป็นการไว้อาลัย
และก่อนหน้านี้ยังมีผู้ต้องสงสัยอีกหนึ่งราย
คือนายอำนาจที่เคยถูกเรียกไปสอบ
วันนี้ยืนยันได้แล้วว่าเขาคือผู้บริสุทธิ์
ที่ผ่านมาครอบครัวได้รับผลกระทบในการใช้ชีวิต
จึงอยากวอนสังคมให้เข้าใจ
และยังมีนายสวัยพิมโยธาอีกหนึ่งคนที่กลายเป็นตุ๊กตาของตำรวจ
เฉลยแล้วว่าไม่เกี่ยวข้อง
ทำกลางความโล่งอกโล่งใจของญาติที่เป่าปากโล่งอกหลังความจริงปรากฏ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายกับนายวิสัน
ถึงแม้จะมีหลักฐานว่าเขาเคยรักษาจิตเวทเมื่อปลายปีหกห้า
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อต้องรอผลตรวจจากแพทย์ตามขั้นตอน
พยานหลักฐานจะเป็นเครื่องชี้วัดในความผิด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน